ติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างครับ ทางการสหรัฐเร่งสั่งสอบสวนรถยนต์อัตโนมัติเทสลานะครับ
เนื่องจากว่ามีคนขับเสียชีวิตหนึ่งคนหลังจากเปิดโหมดขับรถแบบอัตโนมัติครับ
ทางการสหรัฐเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ได้เริ่มกระบวนการสอบสวนเบื้องต้นกับรถยนต์ขับอัตโนมัติ เทสลา โมเดล S ราว สองหมื่นห้าพัน คัน
หลังมีรายงานเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุคนขับรถยนต์เทสลาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
รถยนต์ไปชนกับรถแทรคเตอร์ครับที่กำลังเลี้ยวซ้ายบริเวณที่สี่แยกของรัฐฟลอริดา
ซึ่งตอนเกิดเหตุนั้นคนขับเปิดโหมดขับรถอัตโนมัติอยู่นะครับ
เทสล่าระบุว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดกับเทสล่าครับ
หลังรถยนต์รุ่นดังกล่าวขับเคลื่อนผ่านระบบอัตโนมัติไปแล้วรวมทั้งสิ้น สองร้อยแปด ล้านกิโลเมตร
พร้อมยอมรับว่าระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ
แล้วก็ยังเป็นต้องการให้ผู้ขับขี่นั้นมีความตื่นตัวตลอดเวลาด้วยครับ